ข่าวนี้เนี่ยจำมุกเมโลได้ไหม มุกเมโลที่มีคนที่นครเขาไปเจอ จำได้
น่าจะราคาหลายล้าน คราวนี้เจอเหมือนกันครับ เจอที่ชลบุรี แต่เจอที่ร้าน
ทะเลบอกว่าหอยนี้อร่อยนะเอากลับมาต้มที่บ้านครับคุณผู้ชมครับ เจอไอ้เม็ดนี้ออกมา นี่คือน่าจะเป็นว่าที่เศรษฐีครับพี่คนที่เจอนะฮะ คือพี่มนเทียนจันสุขอายุสี่สิบสี่ปีคนใส่เสื้อสีม่วงนี่แหละครับ พี่เขาเป็นพนักงานขับรถบรรทุกเล่าบอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้เมียอยากจะกินอาหารทะเลก็เลยไปหาดูให้แถวแถวท่าเทียบเรือ
ฉบังเก่า ระหว่างที่เดินเลือกซื้ออาหารทะเลอยู่ก็หันไปเห็นหอยกระโจงโดง มันเป็นหอยฝาเดียวนี่แหละครับคือหอยฝาเดียวหรือหรือถ้าคิดไม่ออกคือหอยโครงอะแบบเนี้ยคือเรียกหอยฝาเดียวนะครับไม่มีอีกฝาหนึ่งมาประกบ แม่ค้าจูงใจบอกว่าพี่หอยนี้อร่อยนะ อยากจะให้ลองกินดูนะครับเขาก็อยากลองเหมือนกันแม่ค้าขายบอกว่า กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทแต่พอหยิบหอยตัวนี้มาชั่งเนี่ย
เจอพวกก็เลยซื้อหมึกซื้อหอยไอ้กุ้งมาเหลือหอยตัวนี้ตัวนึง
ก็เลยถามแม่ค้าเขาบอกว่าอร่อยนะ อันนี้เหลือตัวเนี้ยเขาจะเอาไปทำกิน
ก็เลยบอกเจ๊บอกแม่ค้าบอกเจ๊ผมขอขายให้ผมแล้วกัน
ผมอยากลองกินดู ก็เลยแกก็เลยอะให้ โลละร้อย
แกก็เลยไปชั่งมันครึ่งโลครับ ห้าสิบบาทแกเอาห้าสิบบาท อืม
ลูกชายผมหั่นหั่นหั่นครับหั่นพอดีเขาเจอไอ้เนี่ยเม็ดสีเหลือง
เขาก็หาว่าไข่อืมเขาบอกว่าพ่อเดี๋ยวหนูให้ไข่พ่อนะอืม
ก็มาเออมันแข็งก็เลยค่อยงัดออก
คือถ้ามันเป็นไข่มุกเมโลจริงเนี่ยมันจะราคาแพงมากเลยนะ
คุณมณ์เทียนทำไงก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้ประจำวันไว้ปุ้ย
นะครับเอาไปหลักฐานไว้ก่อนที่สพนขามศรีราชาชนบุรี
แล้วเดี๋ยวจะเอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจพิสูจน์ต่อไป
เพราะอย่างเคสทางใต้ก็มีคนขอซื้อห้าล้านใช่ไหม
แต่เจ้าของโดนดำเนินคดีเรื่องของยาเสพติดซะก่อน ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ตกใจเลยนะ นึกว่าไข่มุกเมโลมันร้องได้ยินไหม
เอ็กอีเอ็กเอ็กตอนพี่เขาเล่าอะ พี่อยากจะตลกบ้าง เสียงซา
เราไปข่าวต่อไปดีไหมคะ ดีฮะ